ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมตามมานะครับ เพราะว่าความรุนแรงนั้นถือว่าส่งผลเสียหายใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของอินโดนีเซีย ตอนนี้มียอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วกว่าร้อยศพ แล้วก็มีชาวอินโดกว่า สองหมื่น คนต้องกลายเป็นผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัย ติดตามจากรายงานครับ
นี่คือวินาทีที่ทหารอินโดนีเซียช่วยกันดึงตัวชายคนหนึ่งออกมาจากซากมัสยิดจาบานูนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งบนเกาะลอมบ็อกของอินโดนีเซีย
หลังมัสยิดแห่งนี้ได้พังถล่มลงมาจากแรงสั่นสะเทือนของเหตุแผ่นดินไหวระดับ หกจุดเก้า
ที่เกิดขึ้นทางตอนเหนือของเกาะลอมบ็อกเมื่อช่วงหัวค่ำของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ตะโกนว่าพวกเขาพบผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคน
บรรดาชาวบ้านที่มามุงดูปฏิบัติการกู้ภัยต่างส่งเสียงเฮ พร้อมกับตะโกนขอบคุณพระเจ้า
ขณะที่ชายผู้รอดชีวิตถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความโล่งใจ หลังจากที่เขาต้องเฝ้ารอการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย ภายใต้ซากปรักหักพังนานเกือบหนึ่งวันเต็ม
มัสยิดจาบานูนแห่งนี้เป็นเพียงหนึ่งในจุดแรกที่เจ้าหน้าที่สามารถเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ โดยสื่อท้องถิ่นของอินโดนีเซียรายงานว่า ขณะนี้ยังมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอีกหลายจุด ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังไม่สามารถเข้าถึง เนื่องจากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้ทำให้อาคารบ้านเรือนจำนวนมาก พังถล่มลงมาเป็นแถบ ปิดกั้นทางเข้าออกของเจ้าหน้าที่ เป็นเหตุให้ทางการไม่สามารถยืน
ยันยอดผู้เสียชีวิตได้อย่างชัดเจน เนื่องจากคาดว่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีก ขณะที่บริเวณท่าเรือบนเกาะกีลี ซึ่งตั้งอยู่นอกชายฝั่งเกาะลอมบ็อก และเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวมากที่สุด มีนักท่องเที่ยวกว่าพันคนไปต่อแถวรอขึ้นเรืออพยพออกจากเกาะตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ แต่เนื่องจากเรือโดยสารมีจำนวนจำกัด จึงทำให้กระบวนการอพยพนักท่องเที่ยวดำเนินไปอย่างล่าช้า เป็นเหตุให้นักท่องเที่ยวบางส่วนตัด
สินใจรออยู่ที่เกาะไปก่อน แม้ขณะนี้จะมีรายงานว่าระบบไฟฟ้าในหลายพื้นที่บนเกาะกิลียังใช้การไม่ได้ ปฏิบัติการกู้ภัยของอินโดนีเซียครั้งนี้ได้รับแรงสนับสนุนจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างออสเตรเลีย ที่ได้เสนอตัวส่งความช่วยเหลือในการฟื้นฟูความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวแทบจะทันทีที่เกิดเหตุ โดยวันนี้นางจูลี่บิชอป
ประเทศออสเตรเลียเปิดเผยว่าทางการออสเตรเลียพร้อมที่จะส่งความช่วยเหลือไปสมทบหากรัฐบาลอินโดนีเซียต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกทั้งยังกล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงจาการ์ตายังคงยืนยันว่าไม่พบคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้โดยระบุว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นชาวอินโดนีเซียแต่ก็ได้แจ้งเตือนให้คนไทยที่อยู่
พื้นที่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุระมัดระวัง และติดตามข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิด การสุริยะฉันทนานนท์ข่าวไทยรัฐทีวี